คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุเพลิงไหม้ใหญ่นะครับ
ไหม้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ยังดับไม่ได้เลยนะฮะ
ใช่ค่ะนี่นับเวลาดูนี่ ยี่สิบสอง ชั่วโมงไปแล้วนะคะ
แล้วคุณผู้ชมเห็นไหมกลุ่มควันมันสีดำเมี่ยมแบบ
ลอยไปแบบนี้ค่ะ เออแล้วเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ยประมาณสักเจ็ดไร่ได้มันมีข้าวของต่างๆอยู่เยอะ ครับ
การที่จะเข้าไปดับเพลิงก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
มูลค่าความเสียหายนี่ตอนนี้เท่าที่ดูเนี่ยนะคะทะลุห้าสิบล้านบาทไปแล้ว
แล้วก็อย่างหนึ่งนอกจากเรื่องของเพลิงไหม้แล้วนะฮะ
ยังต้องดูเรื่องของมลพิษด้วยนะ ว่าจะส่งผลกระทบต่อประชาชนบริเวณนั้นหรือเปล่าใช่
ค่ะนี่แหละเป็นเหตุการณ์เพลิงไหม้
บริษัทวสันสิภาพรเทรดดิ้งจำกัดอยู่ในพื้นที่หมู่ สิบ
ที่ตำบลไม้เค็ดอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
แล้วเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นตั้งแต่บ่ายโมงเมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่เขาต้องระดมรถน้ำดับเพลิงจากหน่วยงานต่างๆ มากัน สามสิบ กว่าคันนะคะ เพื่อที่จะเข้าฉีดน้ำเพื่อควบคุมเพลิง แต่ว่ามันยากลำบากมากเลยค่ะ เพราะว่าเนื้อที่ตรงนั้นเนี่ย
เป็นพวกเศษพลาสติกทั้งนั้นเลยทีนี้พอไฟไหม้มันก็ลามแบบรวดเร็ว
รวมถึงคุณผู้ชมกำแพงของโรงงานเป็นกำแพงสูง
นี่ขณะเจ้าหน้าที่พยายามตัดกำแพงพยายามที่จะเอารถเข้าไปแล้ว
ทีนี้พอมันมีพวกเชื้อเพลิงอยู่ในบริเวณโรงงานเยอะเนี่ย
ไฟมันก็ลามเร็วแล้วก็ไม่มีท่าทีว่าเพลิงมันจะสงบลงได้ง่าย
จากตอนบ่ายโมงเมื่อวานนี้จนถึงกลางคืน
เจ้าหน้าที่เขาก็ต้องระดมฉีดน้ำดับเพลิงต่อเนื่อง
ยังควบคุมเพลิงไม่ได้เลยค่ะยังมีไฟลุกไหม้อยู่เป็นวงกว้าง
เนื้อที่เจ็ดไร่ตรงนี้จนต้องมีการระดมกำลังเจ้าหน้าที่
จากหลายหน่วยงานเลยจากภาครัฐก็มาภาคเอกชนก็มา
เจ้าหน้าที่เนี่ยสองร้อยกว่านายเสริมกำลังเข้าไปฉีดน้ำเนี่ยนะคะ
ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรี
นายวรพันธ์สุวรรณนุชก็มีการสั่งตั้งศูนย์อำนวยการดับเพลิง
ณจุดเกิดเหตุนะคะตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ต้องคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอดทั้งคืน
พยายามดับเพลิงอยู่ทั้งคืนแต่เพลิงก็ยังไม่สงบนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็อ่อนล้าเพราะว่าปฏิบัติการกันต่อเนื่องเลย
จนทางศูนย์อำนวยการต้องมีการประสาน
แล้วก็ขอรถแบ็คโฮลจากเดิมเนี่ยมีรถแบ็คโฮลแค่หนึ่งคัน

มันก็จะมีพวกเศษพลาสติกต่างเป็นจำนวนมาก
ตอนนี้เขาต้องเอารถแบ็คโฮลมาเคลียร์พวกกองต่างเหล่านี้
เพื่อให้รถดับเพลิงสามารถที่จะเข้าไปไปฉีดน้ำด้านล่างได้มากขึ้น
แต่จนถึงตอนนี้เมื่อสักครู่นี้นักข่าวของเราก็ตรวจสอบมา

ยังไม่สามารถดับไฟที่มันลุกไหม้ได้เลยนะคะ
แล้ววันนี้ผู้ว่าก็บอกว่าจะแบ่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ดับเพลิงให้เร็วที่สุด
ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเพลิงมันจะสงบเมื่อไหร่
แต่ว่าตอนนี้ผลกระทบที่มันเกิดขึ้นก็เริ่มขยายวงกว้างมากขึ้น
เพราะว่ากลุ่มควันเนี่ยคุณสืบสกุลคุณผู้ชมอย่างที่เห็น
มันพุ่งขึ้นสูงไปบนท้องฟ้าแบบนี้
แล้วมันก็ลอยไปที่หมู่บ้านข้างเคียงอีกสามหมู่บ้าน
ทีนี้ก็เลยกังวลเรื่องเกี่ยวกับความปลอดภัยค่ะ
จะต้องมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงไปสำรวจชาวบ้าน
ที่เขาได้รับผลกระทบด้วยนะคะ ครับ
วันนี้ก็มีการวางแผนกำลังในการที่จะ
แบ่งกำลังทั้งทหารเองทั้งอพรทั้งทีมกู้ภัยของเทศบาล
โมงเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะคาดการณ์ได้นะครับว่า จะสามารถดับได้ รวดเร็วขนาดไหน
ค่ะคุณผู้ชมพอมันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะมันก็กลายมาเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้น
เอาจริงนะตอนนี้ประชาชนสามหมู่อยู่ใกล้กับจุดตรงนั้น
ไม่ว่าจะเป็นหมู่สามหมู่สิบหมู่สิบเอ็ดได้รับผลกระทบ
อย่างเรื่องของกลิ่นควันบางคนก็แสบตา
แต่ว่าเรื่องของทางเดินหายใจเท่าที่รายงานมา
เขาบอกว่ายังไม่มีปรากฏผลกระทบนะคะ
แต่ถ้าสมมุติเกิดมีประชาชนได้รับผลกระทบ
เกี่ยวกับเรื่องทางเดินหายใจเนี่ยจังหวัดเขาก็เตรียมพร้อมแล้ว
จะประสานกับทางรพสตโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศ
ให้คอยเตรียมการช่วยเหลือประชาชนเอาไว้แล้ว
เรื่องนี้สำคัญมากนะฮะ ใช่ค่ะแต่ทีนี้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ผู้ว่าเขาก็มีการสั่งการให้เอารถแบ็คโฮลเข้าไป
เพื่อที่จะไปเจาะกำแพงด้านข้างอย่างที่ดิฉันบอกไงว่ากำแพงมันสูงมาก
แล้วกำแพงเนี่ยพอมันลายล้อมอยู่รอบเนี่ยรถมันเข้าไปไม่ได้
ก็เลยต้องเอาแบ็คโฮลไปเจาะกำแพง
แล้วก็เอารถแบ็คโฮลเข้าไปเพื่อคุ้ยกองเพลิงที่มันระอุอยู่ข้างล่าง
ให้ทีมดับเพลิงเข้าไปดับได้ง่ายขึ้น
ถ้าเกิดเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้
ก็คาดการณ์ว่าเย็นนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ไฟเนี่ยมันดับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
ขณะที่การสอบถามนายนรงเดชทำใจนะฮะลูกเขยเจ้าของบริษัท
ก็เล่าให้ฟังบอกเมื่อวานนี้ช่วงเวลาบ่ายโมง
พนักงานเห็นแสงเพลิงมันลุกไหม้อยู่บริเวณกองขยะที่อยู่ด้านหน้าบริษัท
พนักงานเองก็ช่วยกันนะครับในการที่จะดับเพลิงแต่ไม่เป็นผล
เพลิงก็ได้ไหม้ลามขยายวงกว้าง
ทีนี้ต้องโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเข้ามาช่วยนะครับ
แต่สุดท้ายก็ยังไม่สามารถดับเพลิงได้
ก็เลยได้ช่วยกันขึ้นไปขนทรัพย์สินสิ่งของมีค่าเอกสารที่สำคัญ

ส่วนความเสียหายเบื้องต้นนั้นคาดว่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านบาท
ใช่ค่ะแล้วเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าสาเหตุที่มันเกิดไฟไหม้แบบนี้
น่าจะนะน่าจะมาจากมีคนโยนพวกก้นบุหรี่ลงข้างทาง
ทีนี้ก้นบุหรี่พอโยนลงไปแล้วมันก็เกิดเป็นเปลวไฟสิคะ
แล้วยิ่งช่วงนี้นะลมมันพัดแรงด้วย
หรืออีกสาเหตุหนึ่งอาจจะมาจากการเผาย่าข้างทางที่อยู่ตรงข้างโรงงาน

แล้วก็เลยทำให้ไฟลุกไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็ว
กลายเป็นขยายวงกว้างจนไหม้ไปทั้งหมดในพื้นที่เจ็ดไร่ตรงนี้
แต่ทีนี้ค่ะที่บอกไปเนี่ยสองสาเหตุนี้ก็มาจากการคาดการณ์
ส่วนสาเหตุที่แน่ชัดเนี่ยจะต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเนี่ย
ตรวจสอบหลังจากควบคุมเพลิงได้วันนี้นะคะ